หลังจากที่สังคมออนไลน์ได้แชร์ภาพอุบัติเหตุ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ถนนมิตรภาพ
ช่วงจังหวัดนครราชศรีมา
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก็คือมีรถเก๋งคันหนึ่ง
เขาพุ่งข้ามเลนไปเลยนะไปชนกับต่อหม้อ
เป็นต่อหม้อของสะพานกลับรถ
ทีนี้อุบัติเหตุมันดูแบบน่ากลัวมาก
ก็คือมีไฟท่วมลุกท่วมทั้งคันเลย
คนขับเป็นผู้ชายหลุดออกมานอน
อยู่ที่ข้างรถทะลุกระจกออกมาเลย
หลังจากที่ชนต่อหม้อสะพานกลับรถแล้ว
แต่ว่ารถเก่งคันนั้นไม่ได้รับอันตราย
มีรถคันนี้คันเดียว หลังจากที่เฉียวชนเสร็จแล้ว
ปรากฏว่าก็ไฟลุกแบบนี้เลยค่ะ
ผู้ชายกระเด็นออกมาอยู่นอกรถผู้หญิงคลานออกมาได้
คลานออกมาได้ใช่แต่ว่าไม่อยู่ไม่ไกลมากนะคะอยู่ใกล้รถ
ส่วนมีคนติดอยู่ในรถเป็นเด็กหญิงหนึ่งคนเด็กชายหนึ่งคน
ที่แชร์คลิปนี้ออกมาเพราะว่ามีพลเมืองดีแปดคน
เข้าไปช่วยเหลือแบ่งหน้าที่กันไป
จนสามารถช่วยสี่คนนี้ที่ประสบอุบัติเหตุเป็นครอบครัวเดียวกัน
ผู้หญิงก็คือคุณนิพาพรเป็นลูกสาวของคนขับรถ

เปรี้ยวคุณนิพาพรโดยสารมากับหลานอีกสองคน
ก็คือลูกชายของคุณนิพาพรอายุสองขวบ
แล้วก็น้องผู้หญิงอีกหนึ่งคนอายุเพียงขวบเดียวเท่านั้น
ค่ะคือคุณนิพาพรตอนแรกนอนอยู่ใกล้รถนะ
แต่พลเมืองดีเข้าไปใกล้รถในขณะที่ไฟกำลังลุกเลยนะ
แล้วก็ลากคุณทิพาพรให้ออกมาในจุดที่ดูแล้วว่าปลอดภัย
คือยอมเสี่ยงชีวิตเอาชีวิตตัวเองไปช่วยเหลือ
คนที่ได้รับบาดเจ็บแบบนี้โอ้โหน่าชื่นชมมาก
ซึ่งการรวบรวมครั้งนี้นะคะเป็นการรวบรวมเสนอไปยังสำนักนายกรัฐมนตรี

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

แตกต่างกันไปเนี่ยนะคะอย่างเช่นที่ขึ้นให้คุณผู้ชมได้ดู
บางคนก็ดึงคนขับออกจากรถช่วยดึงผู้หญิงออกจากรถ

คือแต่ละคนเนี่ยก็คือเขาช่วยกันโดยที่ไม่คิดถึงชีวิตของตัวเองเลยนะ

ประกาศชื่อเขาดังอีกสักครั้งดีไหมคะ

นายจักรพันธ์นายจักรพันธ์จักรแก้ว
คนนี้ช่วยดับไฟแล้วก็ดึงผู้ชายออกมาจากรถ

นายประสิทธิ์สารบันเนี่ยนะคุณผู้ชม
เป็นคนดึงน้องผู้หญิงออกมาจากรถ

นายอุดมเดชประเสริฐชัยโชคดี
คนนี้เป็นคนถ่ายคลิปแล้วก็เป็นคนเอาผู้หญิง
ก็คือคุณนิพาพรออกมาจากรถด้วย
คุณจิรัชยาขอบกิ่ง
คุณจิรัชยาขอบกิ่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านที่ไปอุ้มเด็กอายุสองขวบ

คุณวัชรินเลื่อยเป็น
อันนี้ดึงผู้หญิงออกมาจากรถเช่นกันคุณอมรเทพมีมากคุณบวร
ต้องเดินทางไปพบกับนายกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีนี่เมื่อวานให้ทีมงาน

ติดต่อไปเลยบอกว่าอยากเจอทั้งแปดคน

แต่ว่าไปตรวจสอบไปตรวจสอบมาแปดคนค่ะ
ทำเป็นกระบวนการแต่เป็นกระบวนการที่ดีนะ

ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
บอกจังหวัดได้เตรียมที่จะมอบรางวัลเชิดชูเกียรติ
เป็นการตอบแทนทั้ง แปด คนนี้นะคะ
จะดำเนินการภายหลังจากที่พลเมืองดี

เดือนละหกสิบคนเฉลี่ยวันละสองคนนะสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากความประมาท
แล้วก็ขับรถเร็วนะคะฟังเสียงผู้ว่าโคราชหน่อยค่ะ
ตามที่ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดแจ้งข่าวมาเนี่ย
ทางสำนักนายกจะมีอะไรหรือเปล่านะฮะ
แต่ผมคิดว่าในส่วนของจังหวัดเราเองก็จะต้องมีการขอบคุณ
แต่อย่างไรก็ตามคงจะไม่ให้ซ้ำกันกับทางหน่วยเหนือนะครับ
ผมคิดว่าถือว่าท่านเหล่านี้ได้มาช่วยชีวิตคนในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
นี้ถือว่าเป็นจังหวัดนครราชสีมาต้องขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ
นางสาวจิรัชยาขอบกิ่งคนนี้เป็นผู้ใหญ่บ้าน
เข้าไปช่วยเหลือเด็กนะคะบอกว่าวันเกิดเหตุ
ตัวเองกับสามีเดินทางไปทำธุระในตัวเมือง

ก็เลยตัดสินใจจอดรถเข้าไปช่วยอุ้มเด็กผู้ชายวัยสองขวบ
ออกมาเอาไว้เอามาวางเอามากอดไว้นะ
ได้มาวางไว้นะคะมากอดไว้ตรงเกาะกลางถนน
แล้วก็อุ้มเด็กขึ้นรถกู้ภัยเพื่อส่งโรงพยาบาลจนถึงมือแพทย์เลยค่ะ
ช่วงค่ำวันนี้เจ้าหน้าที่จากสำนักนายกรัฐมนตรีโทรศัพท์แจ้ง
บอกว่าพลเอกประยุทธ์เตรียมแล้วก็บอกว่าอยากจะพบ
และนัดหมายให้เดินทางมาเจอกันที่ธรรมเนียบนะคะ สิบเก้า มิถุนายนนี้
โดยจะเดินทางไปก่อนล่วงหน้าสำหรับแปดคนนี้นะคะ

บอกว่าทันทีที่วางโทรศัพท์และรู้ข่าวเรื่องนี้
บอกดีใจมากตื่นเต้นมากจนนอนไม่หลับ
และถือเป็นขวัญกำลังใจให้กับตนเองทำความดีต่อไปค่ะ
อุ้มเด็กออกมาพี่ผู้หญิงคนที่ที่บาดเจ็บที่กระเด็นออกมาด้วย
เขาบอกว่าเขามีเด็กมาสองคนลูกเขาลูก
ลูกหนูว่าน่าจะติดอยู่ในรถอีกคนนึง
เขาเขาตะโกนอย่างนี้แล้วก็มีพี่ผู้ชาย
คนที่แกทำงานเป็นพนักงานขับรถหรือเปล่า
แกก็เลยวิ่งไปดูแล้วก็ไปเอาเด็กคนนั้นออกมา
ดีใจค่ะดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้น
เมื่อคืนนี้พอรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์นอนไม่หลับเลยค่ะ
ไม่รู้จะเข้าไปแล้วจะทำตัวยังไงจะอะไรยังไงตื่นเต้น
ปกติก็เป็นคน ช่วยเหลือ พี่น้องอยู่แล้วค่ะ
ก็ หลังจากที่ หลังจากนี้ก็จะทำต่อทำ ทำความดีต่อไป
สำหรับผู้ใหญ่บ้านท่านนี้นะคะคุณจิรัชยาบอกว่า

ความดีแล้วถ้าได้พบนายกรัฐมนตรีมีเรื่องหนึ่ง
มีอีกเรื่องหนึ่งอยากจะบอกนายกเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากินปากท้อง
ใช่บอกว่าอยากจะให้ช่วยเหลือชาวไร่อ้อย
ตอนนี้ได้รับผลกระทบจากกรณีที่โรงงานปิดหีบอ้อย
ทำให้เกษตรกรตัดอ้อยส่งไม่ทัน
ก็เลยอยากจะให้นายกช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวเกษตรกรด้วยนะคะ